ถ้าหากพูดถึงตลาดนัดยามค่ำคืนก็มีหลายที่นะคะ
ทั่วประเทศนี้ก็มีหลายแห่งที่ถือว่าน่าสนใจ
แต่ค่ำคืนนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปเช็คอินตลาดนัดแห่งใหม่

ที่นี่นะคะมีเครื่องบินหลายรุ่นค่ะให้ศึกษาเรียนรู้
และยังมีอาหารการกินสไตล์พื้นบ้านที่นครปฐมให้ช็อปและชิมกันด้วยนะคะ
ติดตามจากรายงานคุณพิมรจิตเอื้อวงชัยค่ะ
มาจอดให้ได้ชมกันแบบใกล้ชิดขนาดนี้
เป็นใครก็ต้องรีบยกกล้องขึ้นมาแชะแบบรัว

น้องหนูที่ไม่ต้องรอให้ถึงวันเด็ก
ก็สามารถที่จะมาเที่ยวชมเครื่องบินได้แบบใกล้ชิดค่ะ

ยังมีรถทหารที่ผ่านสนามรบหลายคัน
เหล่าคนที่ชื่นชอบได้เก็บภาพแห่งความประทับใจ

ประมูลมาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย

แลนด์มาร์คใหม่ใจกลางเมืองนครปฐม
เจ้าของตลาดนัดเครื่องบินเล่าว่า
แรงบันดาลใจในการจัดตั้งตลาดนัดเครื่องบิน
มาจากการที่เขาอยากให้คนรุ่นหลัง
มองเห็นคุณค่าของเครื่องบิน

ที่เคยช่วยชาติและบ้านเมืองของเราเอาไว้ คือไอ้ของพวกนี้มันมีเรื่องราว มันมี
ความเป็นมา มันผ่านสนามรบ ใช่ไหมฮะ บางคนไปมองมันเป็นแค่เศษเหล็กไม่มีค่าไร้ค่า ก็อยากให้คนรุ่นหลังๆเนี่ย มาได้เห็นคุณค่าของมันบ้างฮะว่า มันเคยช่วยประเทศชาติมันเคยรบ
มันเคยอะไรมาครับให้มันมีคุณค่าขึ้นมาไม่ใช่ไม่ใช่มองเป็นแค่เศษเหล็ก นอกจากจะได้สัมผัสกับ
ภาษณะคู่ชาติแล้วบนพื้นที่กว่า สี่สิบ ไร่
ยังมีโซนให้ชิมของอร่อยกันด้วยที่นี่คัดสรรร้านอร่อยคุณภาพดี
แถมราคาเป็นกันเองทั้งนั้นค่ะ ทั้งข้าวมันไก่ตลาดนัดเครื่องบินเจ้าประจำ
ขอบอกว่ารสชาติอร่อยล้ำข้าวนุ่มหอมกระเทียมอ่อน
แทรกอยู่ในทุกอนูของเม็ดข้าวส่วนเนื้อไก่ก็นุ่มชำ
ทานกับน้ำจิ้มถึงเครื่องพริกกระเทียม รสชาติเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด อืม เด็ดดวงค่ะ
มาอีกซอยก็มีร้านหอยทอดแป้งหอมถูกร่อนลงในกระทะ
ตามด้วยหอยแมลงผู้เนื้ออวบปิดท้ายด้วยไข่ไก่
ส่งกลิ่นหอมยั่วยวนชวนให้เดินตามมาถึงหน้าร้านเลยล่ะค่ะ
ตลาดนัดเครื่องบินเรียกได้ว่ามาที่เดียวจบครบทุกความต้องการ
ทั้งชิม แชะ และแชร์สถานที่น่าประทับใจ
แวะเวียนมาเยี่ยมชมกันได้ที่ถนนมาลัยแมนนครปฐมสุพรรณบุรี
อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเปิดทุกวันพุธและวันเสาร์
เวลาสี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะคะ
พิมรจิต เอื้อวงชัย รายงาน